คดีของผู้การชนบุรีกับพวกที่ถูกกล่าวหาว่า
ไปรีดไถเหล่าบรรดาผู้ต้องหาจากเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
มันมีความคืบหน้าล่าสุดเมื่อมีกระเป๋าถูกส่งมาตรวจสอบหาลายนิ้วมือ
กระเป๋าใบนี้มีข้อมูลว่ามีเงินจำนวน ยี่สิบแปด ล้านถูกบรรจุอยู่ในนี้
แต่ถามว่าเงินอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว เหลือแต่กระเป๋าให้ตรวจสอบนะฮะ
ใช่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามต้องไปตรวจก่อนมีใครบ้างจับสัมผัสกระเป๋าใบนี้นะคะ ครับ
โดยช่วงค่ำนะคะคุณผู้ชมค่ะคือตั้งแต่เมื่อวานเจ้าหน้าที่มีการนำกระเป๋าเดินทาง
ใส่เงินของกลางยี่สิบแปดล้านนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันไม่มีเงินอยู่แล้วแหละ
คือมันถูกซุกซ่อนอยู่ในถุงดำใบใหญ่แล้วเอามาตรวจหาลายนิ้วมือแฝง
เกี่ยวกับเรื่องของการนัดจ่ายเงินจริงกระเป๋าใบนี้เนี่ยถูกส่งมานะคะจากเชียงรายเลยค่ะ
เพราะว่ามีการไปนัดจ่ายเงินกันที่นั่น ยี่สิบแปด ล้านเงินอยู่ในนี้ที่มาอย่างที่บอกว่า
ทำงานของบิ๊กโจ๊กนะคะว่าในเป้เนี่ยก็คือคนที่พูดถึงวลีเด็ดเนี่ยแหละว่าที่ออกมาเปิดเผยว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมานั่นแหละค่ะในเป้ถูกเรียกเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเขามีการติดต่อไปเครือข่ายเว็บพนันที่อยู่ฝั่งเพื่อนบ้าน
ต้อง แบ่งแบ่งทยอย จ่ายนะ บอกให้ โอนเงิน ใช่ค่ะโอนเงินยี่สิบแปดล้านมาให้หน่อยผ่านบัญชีม้า
แล้วก็เอาเงินทั้งหมดมาใส่กระเป๋าเดินทางใบนี้ก่อนที่จะมีการนัดมอบส่งเงินให้กับตำรวจ
ซึ่งบอกว่าเจ้าตัวกล่าวอ้างว่าเป็นเครือข่ายของผู้การชลบุรีค่ะ แล้วก็นัดส่งมอบกันที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ค่ะ
กับเงินเนี่ยโอ้โหคุณข้ามชายแดนมานะ มาจากฝั่งประเทศอื่นนะเพื่อจะส่งมาเอามาให้ support ในเนี่ยข่าวคดีฉาวเนี่ยนะ
คือหลังจากโอนเงินมาจากประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมแล้วไปกดออกมาเป็นเงินสดใส่กระเป๋า
มันก็เลยโยงไว้ว่าเป็นเครือข่ายพนันออนไลน์ข้ามชาติ
ใช่ค่ะทีนี้พยานทั้งหมดเนี่ยมีการถูกเรียกตัวมาสอบปากคำที่สโมสรตำรวจแล้วนะคะ
แต่พยานทั้งสี่คนยืนยันว่าเงิน ยี่สิบแปด ล้านเนี่ยเป็นเงินที่ถูกรีดไถเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้มาก่อนเกี่ยวกับเรื่องเงินจำนวนนี้แต่เข้าใจว่ามันเป็นเงินในการค่าเช่าพระเครื่อง
ก่อนที่ตำรวจจะมีการถ่ายเงินออกจากกระเป๋าแล้วเอาไปใส่กระเป๋าใบอื่น
จากนั้นก็คืนกระเป๋าใบนี้ให้พยานไป
ขณะเดียวกันตำรวจสภเมืองพัทยามีการนำรถตู้หรูค่ะ
นะคะทะเบียนยังป้ายแดงอยู่เลยป้ายทะเบียนพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งมีการตรวจยึดมารถตู้คันนี้คุณผู้ชม
เพราะรถคันนี้ไปถูกจอดทิ้งเอาไว้ที่หน้าร้านคาแคร์แห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
มีการนำมาให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บลายนิ้วมือแฝง
แล้วก็ตรวจค้นหาหลักฐานว่ามีความเชื่อมโยงกับเสี่ยบอยเนียนกริบหรือไม่
นั่นแหละค่ะก็เป็นผู้ต้องหาเช่นเดียวกันในคดีเรียกรับเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
ข้อมูลอื่นตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยนะคะ
ส่วนที่สโมสรตำรวจนะคะวันนี้คณะพนักงานสอบสวนและชุดคลี่คลายคดี
อยู่ระหว่างสอบพยานที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันต้องมีเรื่องของการสอบแล้วขยายผล
ทางด้านของบิ๊กโจ๊กรองผบตรยังไม่ได้เดินทางมาที่สโมสรตำรวจ
แต่คาดว่าเดี๋ยวน่าจะมาแถลงความคืบหน้าทางคดีในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้
นี่ต้องรอดูนะ น่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อคืนที่บิ๊กโจ๊กเปิดเผยเนาะ
ใช่ว่าน่าจะมีตำรวจร่วมในขบวนการรีดไถนี้อีกห้านาย
คือตำรวจอีกห้าพลเรือนอีกประมาณห้าค่ะ
ถ้าเกิดนะตอนนี้นะคุณผู้ชมสรุปภาพให้เห็น
คือตำรวจทั้งสิบนายเนี่ยล็อตแรกนะ เข้ามามอบตัวละ สิบนายแรก
แล้วกว่าครึ่งค่ะบิ๊กโจ๊กบอกว่าให้การรับสารภาพ
ส่วนเรื่องของพลเรือนที่เรารู้ในข่าวตอนแรก
มีใครบ้างนะต้นบอยแล้วก็เมียใช่ไหม
ใช่ เห็นบอกว่าบอยติดต่อมามอบตัวแต่ก็ยังไม่ไม่ได้เห็นว่าเป็นข่าวออกมาหรือว่าโผล่มาจริง ๆยังไม่ได้ระบุว่าจะมอบตัวเมื่อไหร่หรือว่าวันไหน
แต่ว่าพลเรือนที่จะเพิ่มเติมมาอีกห้ากับตำรวจอีกห้า
เดี๋ยวรอความคืบหน้าวันนี้ด้วยนะคะ

จะสาวไปถึงต้นต่ออะไรใครอีกหรือเปล่า
แล้วกลายเป็นว่ามีอำนาจเหนือตำรวจ

ครับข่าวนี้ต้องติดตามต่อเนื่องแหละฮะ